ถึงนักร้องเสียงดีเสียงคุณภาพต้องนึกถึงเธอคนนี้เหมือนกันเลยนะคะ
พี่ฝนธนสุนทรนั่นเองค่ะติดหนึ่งในโผล่นี้อย่างแน่นอน
แต่ด้วยยุคสมัยอะไรมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวเพลงแนวดนตรีเนี่ย
ก็ต้องมีกระฉับกระเฉงให้ดูแบบเซ็กซี่เล้าใจอะไรบ้างนั่นเองนะคะ
ขออภัยค่ะไม่รู้ว่าพี่ฝนนะคะจะเปลี่ยนแนวเป็นลูกทุ่งอินดี้
แล้วก็แซ่บซีดอุ๊ยเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงงานแนวเซ็กซี่เกาะอกนุ่งสั้นจะมีมาให้ลุ้นด้วยหรือเปล่า

รวมไปถึงเรื่องหัวใจค่ะพี่ฝนบอกเลยว่าตอนนี้
มีคนดูแลอยู่ข้างตัวแล้วก็ข้างกายแล้วนะจ๊ะ
แม้จะมีหนุ่มอื่นมาจีบขายขนมจีบเรื่อยก็ไม่แคร์ค่ะ
เรามีคนดูแลเราอยู่นะคะเรามีคนดูแลเราอยู่
ก็คือแบบดูแลในทุกเรื่อง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ไม่ขนขวายที่จะที่จะหาใคร
เวลาออกรายการจะมีหนุ่มมาชอบแซวอะเนาะ

เราก็ยังเป็นดอกไม้ที่หนุ่มมา

แมลงผู้มา มาตอมาดอมดมมา มะเร็งมาดูได้อะไรอย่างนี้

จะมีโชว์จัดโชว์ใหม่หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ฝนเอง?
ก็เพลงส่วนตัวของตัวเองนะคะ
ตอนนี้เพิ่งจะเพิ่งจะแบบวางซิงเกิ้ลใหม่
จริงแล้วพี่ฝนก็เซ็กซี่อยู่แล้วนะ
โชว์ที่เขาแบบรุ่นใหม่เขาใส่กันขนาดนั้นนะ
คือถ้าถ้าขนาดนั้นไม่ค่ะคุณจะไม่เห็นแน่นอน
เพราะว่าเราไม่มีอะไรให้โชว์อะ

ทางใครทางมันก็ไปสายแบบแนวเสียงดีกว่านะคะ
แต่ว่าพี่ฝนบอกแล้วว่าพี่ฝนเซ็กซี่อยู่แล้ว

ใช่มันอยู่ที่ท่าทางการร้องเพลงหน้าตาอะไรแบบนี้นะ